สัปดาห์นี้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ก็จะทยอยนำเอาธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ออกมาให้ประชาชนแลกเป็นรอบที่สองนะครับ
ขณะที่กรมธนรักษ์ก็จะนำเหรียญกระสาปที่ระลึก
ในโอกาสต่างมาจัดชุดจำหน่ายชุดละ หนึ่งร้อย บาท
เหรียญกระสาปที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ในโอกาสต่างชนิดโลหะสีขาวราคาหน้าเหรียญยี่สิบบาท

กรมธนารักษ์ก็จะนำมาไปจัดเป็นชุด
ละ ห้า เหรียญรวมราคา หนึ่งร้อย บาท
ให้ประชาชนจ่ายแลกในวันพรุ่งนี้
หลังจากที่ประชาชนมีความต้องการจำนวนมาก

ที่ระลึกตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที

แล้วก็สำนักงานสำนักบริหารเงินตรา
โดยจำกัดจำนวนซื้อคนละ สอง ชุดนะครับ
ส่วนในสัปดาห์นี้ธนาคารพาณิชย์ต่าง
ก็จะทยอยเปิดจำหน่ายธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พันศา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
เลิมพระชนมพันศา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นรอบที่ สอง
โดยวันนี้ธนาคารกรุงเทพเปิดจำหน่ายเป็นธนาคารแรก
โดยชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท พร้อมแผ่นบรรจุ
แลกฉบับละ สองร้อย บาท รวม แปดแสน ฉบับ
ซึ่งก็มีประชาชนมาต่อแถวรอซื้อจำนวนมาก

เพราะประชาชนต่างต้องการเก็บสะสมเอาไว้เป็นที่ระลึก ก็เป็นที่ระลึกอะเพราะว่าคงจะไม่มีอีกแล้ว ที่จะมาแลกอย่างนี้แล้วอย่างหนึ่งก็คือ รักในหลวง
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ

เลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พันศาเป็นรอบสองอีกประมาณ สามแสน ฉบับ

และอีก สิบเจ็ด สาขาในต่างจังหวัด
ก็จะเปิดจำหน่ายอีก สองแสน ฉบับครับ